มาดูสถานการณ์ไฟป่าที่รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐนะครับ

จนมาประชิดที่กำแพงบ้านเรือนของประชาชนหลายหลังแล้ว
ต้องอพยพประชาชนออกจากพื้นที่กว่าสองหมื่นคน
แต่ว่าสาเหตุสำคัญของไฟป่าในครั้งนี้
ไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากธรรมชาตินะครับ
แต่มาจากการวางเพลิงของชายคนหนึ่งครับ

คงไม่มีใครอยากมีบ้านอยู่ในสภาพนี้
และนี่เป็นเพียงบ้านหนึ่งในหลายหลัง
ในรัฐแคลิฟอร์เนียของสาวรัฐ
เผชิญกับไฟป่าที่ลุกลาม
ประชิดกำแพงหลังบ้าน
บนท้องฟ้ามีเครื่องบินบินต่ำจนแทบเฉียดหลังคา
เพื่อโปรยสารเคมีสีแดงจนเปลี่ยนสีของภูเขา
มีหน้าที่หน่วงไฟไม่ให้ไหม้เร็วจนเกินควบคุม
ขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งทำงานสุดความสามารถ
ท่ามกลางอุณหภูมิในพื้นที่ที่สูงถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียส
ส่วนเจ้าของบ้านผู้โชคร้ายทำได้มากที่สุด
คือการพยายามทำบ้านและสวนให้เปียกน้ำป้องกันไฟลุกลาม
ที่เหลือเป็นเรื่องของโชคชะตา
ชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่ามันเป็นความเลวร้าย
ที่เธออยากจะให้สิ้นสุดโดยเร็ว
เหตุไฟป่าแคลิฟอร์เนียรอบนี้
รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกสถิติ

ทำให้ผู้ว่าการรัฐต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
แต่สภาพอากาศที่ร้อนแห้งแรง

เป็นปัจจัยเสริมที่ทำให้ไฟป่าเลวร้ายขึ้น
เพราะต้นเพลิงที่แท้จริงมาจากผู้ชายคนนี้
เขามีชื่อว่าฟอเรส กอร์ดอน คลาร์ก

ที่ตำรวจเข้าจับกลุ่มเขาเมื่อวันพุธ

ไฟลุกลามใหญ่โต
เขาได้ปรากฏในภาพของทีมข่าวท้องถิ่น
ขณะกำลังพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการติดตามตัวเขาเพื่อจับกลุ่ม

สูงถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือกว่า สามสิบสอง ล้านบาทในเวลาต่อมา

สามารถควบคุมไฟในพื้นที่เกินครึ่งหนึ่งได้แล้ว
และมีความหวังว่าอุณหภูมิจะลดต่ำลงในช่วงกลางคืน
แต่ก็จำเป็นต้องประกาศอพยพประชาชนราว สองหมื่น คนออกไปก่อน

ที่มีแนวโน้มว่าจะมีกระแสลมแรงอีกในวันนี้
ทำให้การควบคุมไฟป่ายังทำได้ไม่ง่าย
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน